คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้ากันต่อเหตุการณ์ยิงกันในบ่อนแห่งหนึ่ง
พระรามสามจนทำให้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพ
ด้วยกันเป็นชายสองหญิงสองหนึ่งในนั้นก็เป็น
ตำรวจด้วยเรื่องนี้ก็ถึงท่านนายกแล้วครับ
เอ่ยปากว่าเหตุการณ์นี้ต้องมีคนรับผิดชอบ
ผมพาคุณผู้ชมไปดูข้างในตึกนั้นหน่อยว่ามันใช่บ่อนหรือเปล่า
คุณผู้ชมช่วยดูกันหน่อยมันมีอะไร
มีความตั้งใจในการเคลื่อนย้ายหลักฐานต่าง
เพื่อให้เข้าใจว่ามันไม่ใช่บ่อนหรือเปล่านะฮะ
ภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพนิ่งก่อนนะอันนี้คือในบ่อนของเฮียตี้ใน
เขาเรียกว่าเป็นอาคารพาณิชย์ซึ่งมันเป็นตึกแถวติดติดกัน
ด้านบนเป็นห้องเช่าให้คนอยู่เต็มไปหมด
ด้านล่างเป็นห้องโถงก็ทำ เนี่ยต่อต่อทะลุกันกลายเป็นบ่อนขนาดใหญ่
อันนี้คือซอยหกสิบหกย่านพระรามสามแขวงช่องนนทรีย์เขตยานาวากรุงเทพ
มีการยิงกันคืนของวันที่สามสิงหาคมตอนห้าทุ่มครึ่ง
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพด้วยกัน
หนึ่งในนั้นก็คือพันธุ์ตำรวจตรีวัฒเศษสำเนียงประเสริฐหรือว่าสารวัตรแม็กซ์
อายุสามสิบสองปีเป็นสารวัตรสอบสวนสอนอสแหมดำนะฮะ
มีนางสาวพีรยานุ่มละมุนอายุสี่สิบสี่ปี
แล้วก็นายถาวรศรีสดอายุห้าสิบเอ็ดปีรวมทั้งนางเมาสแลเปาอายุยี่สิบเก้าปี
ซึ่งเป็นพนักงานในบ่อนแล้วก็เป็นชาวกัมพูชานะครับ
แล้วก็มีภาพข้างในต่อคุณผู้ชมไปดูจะเห็นว่าในภาพ
เราจะเห็นศพของนางสาวพีรยานอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้น

ขณะที่มีกลุ่มผู้ชายกำลังเก็บข้าวของเคลื่อนย้ายเก้าอี้เคลื่อนย้ายโต๊ะ
สังเกตดีจะเห็นว่ามีเก้าอี้สองแบบ
แบบที่ไม่มีพันนักเนี่ยอันนี้จะให้พนักงานในบ่อนนั่ง
อีกแบบนึงนะฮะก็เป็นเก้าอี้บุหนังอย่างดีสำหรับลูกค้าที่เข้าไปเล่นในบ่อนนะครับ
แล้วก็จะมีภาพอีกภาพหนึ่งมีรถเข็นเครื่องดื่มที่มีแก้วน้ำน้ำดื่มขนมขบเคี้ยววางอยู่บนพื้นนะฮะ
มาก็เป็นถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็มีตะเกียบใกล้กันแล้วก็มีถังขยะด้วย
อันนี้คือด้านในที่ถ่ายมาเป็นภาพนิ่งนะครับแล้วถ้าเกิดเรามองขึ้นไปบนเพดาน
เราจะเห็นเขามีการติดจอทีวีเอาไว้ที่ผนังสามจอนะกล้องวงจรปิดติดรอบทิศทางเต็มไปหมดนะ
มีเครื่องปรับอากาศมีเครื่องฟอกอากาศอีกหลายตัวแล้วก็จริงแล้วห้องนี้สามารถรองรับคนได้จำนวนมากนะ
บนเพดานก็มีไฟเต็มไปหมดสะท้อนที่พื้นระยิบระยับเลยซึ่งจะเป็นอะไรเสียไม่ได้นอกจากมันคือบ่อน
แล้วถ้าเป็นอย่างอื่นคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าเป็นอะไรที่เราเล่าให้ฟังทั้งหมดอุปกรณ์ในห้องทั้งหมดบอกมาหน่อยสิ
มันคืออะไร เออมันคืออะไรและด้านนอกมันคือเป็นที่แบบตึกโทรมๆหน่อยเออ ห้องดูทีวีขนาดใหญ่
เป็นอาคารพาณิชย์ห้องแถวอะไรก็ว่ากันไปแต่ข้างในมีการตกแต่งแบบนี้
มันจะเป็นอะไรได้นอกจากบ่อน นะฮะภาพทั้งหมดมันฟ้องอยู่แล้วว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งพยายามจะเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างๆออกไปจากที่นี่
หลังจากเกิดเหตุยิงกันตายคงเพราะไม่ต้องการจะให้มีใครรู้ว่ามันคือบ่อนที่ลักลอบเปิดกันอย่างโจ่งครึ่มในกรุงเทพ
เคลื่อนย้ายกันทั้งทั้งที่ยังมีศพคนตายอยู่ในจุดเกิดเหตุแต่คนกลุ่มหนึ่งพยายามเคลื่อนย้ายเข้าของออกไปก่อนนะ
ซึ่งจะเห็นว่ามีศพของสารวัตรแม็กซ์นอนอยู่ตรงเสาใกล้กับเคาน์เตอร์ศพของนางเมาพนักงานของบ่อนเนี้ย
นะฮะก็อยู่แต่ในภาพไม่เห็นศพของนายถาวรเพราะว่าไปอยู่ในห้องน้ำนะครับจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ทางด้านของพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกประชุมบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะ
แล้วก็บอกว่าได้สั่งการให้ทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาไม่มีการช่วยเหลือใครทั้งนั้น
ส่วนที่ปรากฏภาพตามสื่อว่ามีการขนย้ายเข้าของออกจากอาคารนี้รวมทั้งภาพกล้องวงจรปิด
ตนเองก็สั่งให้พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานถ้าพบว่าใครเคลื่อนย้ายหรือพยานหลักฐานในคดี ต่างๆมีการทำลายต่าง
ก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดฐานช่วยผู้อื่นให้ไม่ต้องรับโทษนะฮะ
ซึ่งก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกรายนะฮะ
พันธุ์ตำรวจโทอดิเรกโพธิปันรองผู้บังคับการปราบราม
พันธุ์ตำรวจโทนรงแป้นปลื้มนะฮะสารวัตรปรับราม
แล้วก็พันธบรวจโทนักขปกรณ์ หัดคำสวัสดิ์สอบสวน
ทั้งหมดให้ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า
กองบัญชาการตำรวจนครบานเพื่อหลีกทางให้มีการสืบสวน
หาบุคคลที่ต้องมารับผิดชอบตามคำที่ท่านนายกได้ประกาศไว้ว่า
คนที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบนะฮะ
คือคำถามตอนนี้ที่สังคมสงสัยอยู่นะคะ
หนึ่งมันมีบ่อนจริงป่ะที่พระรามสามณจุดเกิดเหตุเนี่ย
แต่แน่คือยิงกันตายแน่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
มีบ่อนจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปถามคุณชูวิทย
ได้คำตอบมาแล้วด้วยนะคะส่วนอีกคนหนึ่งเมื่อวานนี้ที่ออกมา
พูดถึงคดีความที่มันเกิดขึ้นก็คือรองต่อพันธุ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐค่ะ
คุณผู้ชมแล้วท่านเป็นอดีตผู้กำกับตำรวจสันติบาล
ก็ต้องถามท่านแหละค่ะเพราะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ย
มันอยู่ในกองบัญชาการของตำรวจนครบานถูกไหมท่านเองเนี่ย
เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ด้านนี้ท่านบอกว่ารู้ไหมว่าบ่อนนี้
เป็นบ่อนของเฮียตี้แล้วเป็นบ่อน วี ไอ พี มีการเล่นได้เสียต่อวันนะคุณ
ต่อวันหลักร้อยล้านบาทโดยจะเปิดให้เจ้ามือเนี่ย
มาเช่าโต๊ะเช่าโต๊ะเสร็จปุ๊บเก็บค่าตง
และโต๊ะใหญ่หลักแสนจ้ะโต๊ะเล็กห้าหมื่น
บ่อนแห่งนี้มีสักประมาณยี่สิบโต๊ะคูณเข้าไปเงินหมุนเวียน
เงินสะพัดต่อวันเท่าไหร่นะคะทีนี้เราถามต่อว่า
หนึ่งในที่คนที่ตายเนี่ยก็คือนายถาวรนายถาวรเนี่ย
ท่านคิดว่ายังไงลักษณะการตายสภาพศพตอนที่โดนยิงเนี่ย
ท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าดูจากลักษณะการตายแล้วเนี่ย
นายถาวรน่าจะโดนใบสั่งเก็บใบสั่งตายฟังเสียงรองต่อค่ะ หลังจากนั้นก็มีการ พยายามจะปรับเป
สภาพพื้นที่ภายในอย่างที่ปรากฏภาพหลุดออกมาในในโซเชียลนะก็จะเห็นว่ามีภาพชายนอนถูกยิงตายคนนั้นก็คือสารวัตรแม็กถูกไหมขณะที่มีคนตายเนี่ยแต่มีการพยายามขนข้าวขนของคนอะไรมากมายเยอะแยะอันนั้นเป็นภาพเหตุการณ์จริง เขาทำอะไรกันนะถูกไหมผมพูดตรงๆแล้วกันว่านายถาวรเนี่ยถูกสั่งเก็บ
แต่ใครสั่งเป็นใบสั่งของใคร
ทีนี้อีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมที่ต่อข้อคำถามที่ว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้ว
ภาพที่เราให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นบ่อนจริงหรือเปล่า
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตบอกว่านี่ค่ะผมโชว์แบบนี้หลักฐานแบบนี้ชัดเจนไหมครับคุณผู้ชม
แล้วนั่นคืออะไรคุณชูวิทย์บอกว่านั่นคือภาพในบ่อนของเฮียตี้นะคะ
ภาพนี้ มันเป็นภาพเมื่อสักประมาณสิบปีที่แล้วได้นะคะ
แต่หลังจากที่เกิดเหตุยิงกันแล้วศพยังอยู่ที่โต๊ะเหลือโต๊ะเพียงตัวเดียว
คำถาม คือ คือ อะไร ทำลาย หลักฐานใช่หรือไม่ ฟังเสียงเฮีย ชูวิทย์ตอบ ค่ะ ดันเสือกมายิงกันใน บ่อน ตายอีกทั้งสี่ ศพสาเหตุจริงๆคือ
นี่โซนเดียวนะนี่ผมพูดเลยว่าโซนเดียวนะไม่ใช่ทั้งบ่อนนะ อันนี้คือโซนเดียว นะ
บ่อนแล้วก็มีอย่างเงี้ยนะแล้วคุณดูแล้วกันการตกแต่งหรือลักษณะเนี่ย นะ
มัน ผมว่ามันน้องๆหมาเกานะ ผมว่ามันน้องๆหมาเกานะ
คือต้องยอมรับนะว่าคุณชูวิทย์ท่านมีประสบการณ์ด้านนี้นะคะ

คร่ำวอร์ดค่ะเนี่ยคือถ้าเกิดว่าภาษาบ้านคือสายดาร์กอะ
ก็จะรู้รู้นอกออกในเป็นอย่างดีทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นคำถามใหญ่ของสังคมนะคะ
ไหนบอกว่าไม่มีบ่อนในกรุงเทพมหานครเรื่องนี้ร้อนถึงนายกรัฐมนตรี
เอาไปเกี่ยวอะไรกับท่านฝ่ายบริหารประเทศก็ท่านเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติไง
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะบอกว่ายอมรับว่าเรื่องของการไล่จับบ่อนเนี่ย
มันเหมือนแมวไล่จับหนูย้ายไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีตรงโน้นที
ต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่อยากจะบอกนายกว่า
ใช่ความคิดของเติ้งเสี่ยวผิงไหมแมวตัวไหนขอให้จับหนูได้พอ นะ อืม ครับ
นั้นไม่ว่าจะเป็นการจับกลุ่มที่ไหนก็ตามเนี่ย
ครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่อเช้านี้ ก็ได้รับรายงานเบื้องต้นนะครับ
แต่จะบอกว่าไม่จริงจังในการกวาดล้างนั้นมันก็
คงเป็นพื้นที่เป็นคนหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีการจับกลุ่มกว่าล้างให้เห็นนะครับ
มีการลงโทษโยกย้ายเจ้าที่ตำรวจที่ปล่อยปะละเลยอยู่บ่อยครั้งแล้วนะครับ
อันนี้ก็เหมือนแมวไล่จับหนูอะนะ
บ่อนลอยบ่อนวิ่งบ่อนอะไรเยอะแยะหมดอะนะ

เพราะฉะนั้นใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องเหล่านี้ก็ต้องรับผิดชอบด้วย
เหมือนแมวไล่จับหนูแล้วหนูเนี่ยจะจับได้ไหมเดี๋ยวรอดูนะคะ

ใช่ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากเรื่องของคดีความแล้วก็สิ่งที่นายกออกมาพูดแล้วนี่ค่ะ
เป็นเรื่องของความเชื่อควบคู่กันไปนะคะ
ผู้ชายคนนี้เป็นชาวกัมพูชาเป็นสามีของหนึ่งในคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ยิงครั้งนี้นะคะ
ลักษณะคือตามรายงานข่าวบอกว่าเหมือนวิญญาณของภรรยามาเข้าสิง
ผู้ชายคนนี้ร้องห่มร้องไห้พูดจาเป็นเสียงผู้หญิง
พูดจาเป็นเสียงผู้หญิงจนญาติญาติต้องเข้ามาปลอบใจแล้วรับปากว่าเดี๋ยวจะดูแลลูกให้
เพราะคือเหมือนเป็นห่วงลูกจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็สลบไป

ก็เชื่อว่าเป็นวิญญาณของนางเมาที่เสียชีวิต
เข้าสิงสามีตัวเองด้วยความเป็นห่วงลูกกับสามีแหละ
เป็นพนักงานในจุดเกิดเหตุนั่นแหละ ค่ะ เป็นพนักงานของบ่อนแหละนะคะ
ในขณะที่เรารออยู่นะคะว่าเรื่องนี้เรื่องบ่อนเนี่ยอันหนึ่งแหละบ่อนจริงหรือเปล่าตำรวจในพื้นที่รู้เห็นหรือเปล่าแล้วถ้าไม่รู้เห็นหรือเพิกเฉยหรือเปล่าอันนี้เรา